ไก่ชนเนี่ยเขมือบไปอยู่ในท้อง
แล้วพอเขารู้ว่าเขาโดนจับได้เนี่ยนะ
เขาก็ยอมคืนไก่แต่คืนในสภาพนี้

ช่วงที่งูมันขย่อนไก่ออกมานะคุณ

โรงงานอุตสาหกรรมที่อำเภอบัวใหญ่

ค่ะกู้ภัยบัวใหญ่เนี่ยเขาก็ตามจับตัวเจ้าเหลือมตัวนี้ได้
ทีนี้มันกลืนไปตัวนึงกลืนไก่ชนไปตัวนึงมันก็หนีไปไหนไม่รอดนะคะ
สุดท้ายขย่อนซากไก่ซากไก่เนี่ยกลับคืนเจ้าของ ครับ
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานด้วยบอกว่าขย่อนคืนแบบเขิน
เขิน เขินๆนี่นี่เขาเขินอยู่เหรอเนี่ยฮะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะกู้ภัยก็จับตัวเจ้าเหลือมนี้
แต่จริงนะต่อให้คืนมาแล้วเนี่ย
เจ้าของไก่ชนเพราะว่าช้ำเหลือเกิน
เลี้ยงไก่ชนไว้แปดตัวค่ะ
ตอนเช้าได้ยินเสียงไก่ชนมันร้องดังผิดปกติ

เจองูเหลือมเขมือบไก่ไปแล้ว
จะร้องไห้อะค่ะเพราะว่าทั้งรักทั้งหวง ครับ
เคยมีคนมาขอซื้อนะขอซื้อเท่าไหร่ก็ไม่ยอมขาย
แต่ว่าสุดท้ายดูสิมันต้องมาตายเพราะเจ้างูเหลือมนี้
ก็ขย่อนคืนมาสภาพไม่เหมือนเดิมไหมคุณ
ก่อนเข้าป่ายังมีชีวิตตอนออกมามันตายซะไก่ชนนะฮะ

เจ้าของบอกว่าไม่รู้จะลงทำไมลงไปจะเอาผิดกับใคร